ฝนตกหนักก็ทำให้เจออะไรแปลกๆด้วยเช่นเดียวกัน

โลงก็ลอยมามาสองโลง
แล้วพี่คนนั้น ก็มายืน ถอดเสื้อทำมือแล้วเดินแบบนั้นมาสองหลัง
ตอนแรกก็ตกใจหมดเลย แต่เอาจริงๆคนแถวนี้คือเขาก็รู้
เขาก็รู้ค่ะว่าโลงเนี่ยมาจากไหนลอยมาจากไหนเพราะว่าเขาก็คุ้นชินกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณห้าโมงเย็นของเมื่อวานในซอยพหลโยธินห้าสิบสี่
เขตสายไหมกรุงเทพนี่แหละค่ะถ้าจำได้ฝนตกลงมาหนักมากใช่ไหมคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปโลงสองใบนะคะลอยมาตามน้ำแล้วผ่านหน้าบ้าน
คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงคนในคลิปเนี่ยบอกว่าเดือดร้อนหนักเลยนะครับ
โลงยังหนีโลงไม่อยู่โลงก็อยู่ไม่ได้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงไปดูหน่อยค่ะในซอยนี้นะคะไปคุยกับคุณโจ๊กนะคะ
คุณโจ๊กเนี่ยเป็นเจ้าของร้านบูรพาหีบศพเนี่ยค่ะก็บอกว่าแหมสองสามวันที่ผ่านมา
เมื่อวานฝนตกหนักติดต่อหลายชั่วโมงซอยนี้ก็เลยเกิดน้ำท่วมขัง
เขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องช่วยเก็บข้าวของอุปกรณ์เครื่องมือต่างขึ้นชั้นสองหนีน้ำ
แต่โรงศพบางส่วนเนี่ยเก็บไม่ทันจริงมันก็ลอยออกไปนอกร้าน
ผ่านไปหน้าบ้านของชาวบ้านแล้วก็มีคนถ่ายคลิปอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
คุณโจ๊กบอกด้วยว่าคนแถวนี้คุ้นเคยกับร้านเป็นอย่างดีก็ไม่ค่อยตกใจกันสักเท่าไหร่
แต่คุณนัทพงศ์เราก็คิดเหมือนกันนะ
ว่าถ้าเราไม่ใช่คนแถวนี้แล้วเราเห็นแบบนี้แล้วเป็นตอนกลางคืนอะ
มันก็หลอนๆเหมือนกัน เออก็ เออ น้ำบานครับ วิ่งกับน้ำบานฮะ
อาจจะภาวะเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซอยนี้นะคะ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมขังในซอยเนี่ยเอาเป็นว่าล่าสุด
ตอนนี้ที่นี่ก็ลดลงบ้างแล้วนะคะทุกคนก็คิดเหมือนกันว่า
อย่าตกลงมาอีกเลยนะคะก็เล็งกันอยู่แบบนี้นะคะ
ทางร้านเนี่ยก็ต้องเตรียมแผนรับมือเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อย่างสุริยาหีบศพที่เนี่ยเขาก็บอกว่าเอ่อ
บูรพาหีบศพเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเขาขนย้ายโลงศพที่ประกอบเสร็จแล้ว
เอาไปเก็บไว้ในที่สูงหมดแล้วน้ำมาอีกรอบนึง
จะได้ไม่ลอยไปติดบ้านใครอีกค่ะ
เมื่อวานช่วงเย็นมีการตกตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงถึงเย็นเลยนะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็ยังตกหนักอีก
พอดีพนักงานที่ร้านนะครับก็ได้เก็บของ
ยกของขึ้นหนีใช่ไหมพวกไม้พวกอุปกรณ์ช่างด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็มีโรงบางส่วนที่ก็ยังกำลังทำนะครับทำด้วยแล้วก็
กำลังจะสต็อกเก็บไว้นะครับแล้วก็ ตกหนักจนท่วมน่าจะประมาณเป็นคืบนะครับ
แล้วก็เลยทำให้โลงลอยออกไปจากนอกร้าน
ก็ยังตกใจอยู่มันลอยไปได้ยังไงคือสถานการณ์คือน้ำมันท่วมเยอะมากครับ